คุณผู้ชมคะกำนันคนดังเมืองอ่างทองก็ส่งแรงใจไปเชียร์ทั้งสิบสามชีวิตเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้ออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ
รวมถึงเขาก็มีการแจกแจกเป็นพระสมเด็จเกตชโยให้กับชาวเน็ต
ก็โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าเนื่องจากทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนปลอดภัย
กำนันบอยก็เลยจะมอบพระสมเด็จเกรดชายโยให้เป็นของรางวัล
ใช่ บอกว่าจะมอบให้กับเพื่อนๆที่เอาใจช่วยให้เด็กๆทีมหมูป่ามาตลอดเลย
ใครอยากได้ให้มาตอบคำถามว่าพบเด็กทั้งสิบสามคนในเวลาใด
แล้วเดี๋ยวจะแจกรางวัลกับคนที่ตอบถูก
พระสมเด็จวัดชัยโยรุ่นต่างแจกทั้งหมดเจ็ดรางวัลนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบในเรื่องนี้

หรือว่านายโสพลงามรุ่งโรธ
เป็นกำนันตำบลจรเข้ร้องอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง
กำนันบอยก็บอกบอกว่าโอ้โห
ที่ผ่านมาเนี่ยนะผมติดตามข่าวทางหน้าจอไทยรัฐทีวีตลอดเลย
แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทั้งทีมค้นหารวมถึงน้องด้วย

ให้ช่วยคุ้มครองทั้ง สิบสาม ชีวิตให้ปลอดภัย

ผมก็ขอพรจากหลวงพ่อเลย
ถ้าเด็กออกมาปุ๊บเนี่ย ผมจะ ให้พา
แก่เพื่อนๆที่ร่วมกำลังใจไปส่ง
รวมกำลังใจเนี่ยไปส่งให้กับเด็กทั้งสิบสามคนให้รอดปลอดภัย

สองหนึ่ง กับพวกเพื่อนๆ
นี่ค่ะจะประกาศผลผู้ที่ได้รับรางวัล
แต่ต้องตอบคำถามของเขาให้ถูกนะฮะ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

เราบอกทั้งตัวเลขที่ผู้ว่าออกมาแจ้งกับสื่อก่อน
ตัวเลขที่ผู้ว่าแถลง

เอาคำตอบที่ผู้ว่าดีใจ

มันต้องมีคำตอบที่แบบว่าพอรู้แล้วจริง
หรือว่าคำตอบตอนที่มาคุยกับสื่อ

ไปชิงรางวัลกับกำนันซะหน่อยนะครับ